คุณผู้ชมคะเห็นความทุกข์ยากของคนไทยแล้ว
ดาราหลายคนหยิบยื่นน้ำใจให้ความช่วยเหลือกันนะคะ

ล่าสุดผุดธุรกิจใหม่รับฉีดพ่นฆ่าเชื้อ
ทั้งในรถในบ้านรวมไปถึงสถานที่ต่าง
โดยไปจ้างเอาคนตกงานมาเป็นคนงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ
มาเป็นพนักงานรวมทีมกันกว่าสามสิบคน
จัดสรรรายได้ช่วยเหลือกันในยามวิกฤตค่ะ
อิมทำเกี่ยวกับพ่นโควิดตามบ้านใช่ไหมคะ
ซึ่งบุคลากรของอิมจริงแล้วเพียงพอแล้ว
แต่ช่วงนี้เห็นแต่ว่าคนตกงานเยอะ
ก็เลยเปิดรับอีกสามสิบคนซึ่งตอนนี้เต็มแล้วนะเต็มแล้วก็กระจายงานกันไป
อิดนี่คือต้องต้องทำทุกวันไหมคะหรือว่ายังไง?
ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะติดต่อมาถ้าสมมุติลูกค้าติดต่อมา
แล้วก็ส่งทีมให้ให้ให้กระจายไปแล้วซึ่งรถก็เป็นรถของอีฟเองแล้วก็
เราก็จะมีหัวหน้าทีมที่ประกบกับน้องอะไรอย่างนี้
ตอนนี้กำลังทำเจลกับสเปรย์ด้วยนะคะแอลกอฮอล์
ซึ่งน้องอิมจะนำรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปมอบให้ปีใหม่ไทยเนี่ย

อิมอยากจะเอาบริจาคไปที่มูลนิธิที่เป็นผู้ป่วยคนชรา
เพราะว่าเขาจะมีคนที่นอนติดเตียง

ในการที่นำรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยไปมอบให้เขา

เราก็ยังได้บุญอีกด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฉีดพ่นฆ่าเชื้อก็ติดต่อไปได้นะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เฟี้ยวฟ้าวอยากจะฝากบอกนะคะ
นอกจากการแชร์คลิปเต้นคลิปทำอาหาร
ในช่วงที่คุณว่างอยู่กับบ้าน
อยากให้ทุกคนหันมาแชร์ธรรมะฝึกสมาธิ
อย่างที่เฟี้ยวฟ้าวได้โพสต์บทสวดมนต์ต่อสู้โรคร้าย
ซึ่งก็เคยมีบอกเล่ากันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ
ช่วงนี้อิมก็ทำคลิปธรรมะซึ่ง อิมได้สอนบทสวด

ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลแล้วแต่ไม่ใช่โลกนี้
ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเราสามารถ มนุษย์สามารถต่อสู้กับสิ่งเลวร้ายได้
ซึ่งบทสวดนี้อยู่ในบทสวดจริงในหนังสือสวดมนต์นะคะ
เพื่อนสามารถไปสวดได้แล้วก็ ช่วงนี้คนก็ค่อนข้างเครียดเยอะ
หลายคนก็มีทางออกมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปนะคะ
อย่างการฝึกสมาธิการสวดมนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการฝึกสติ
ฝึกจิตใจของเราให้เข้มแข็งนั่นเอง

จิตใจสติของเราก็ต้องเข้มแข็งด้วยเช่นกันเนาะนะคะ